รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยเจ้าทุยอยู่ไหน มาเร็วมาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ป่วยหรอกเนี่ยเห็นไหมวัวน่ะก็ฉีดกันไปแล้วนะ แหมคุณผู้ชมเจอเจ้าทุยดิฉันไหมคะ
สวัสดิ์ค่ะทักทายกันวันที่สองของสัปดาห์นะคะ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเตรียมรับมือกับฝนได้เลย
เฉพาะทางตอนเหนือแล้วก็ตอนอีสานนะคะ
เนื่องจากว่าก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ

แล้วก็อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนี่แหละค่ะ
มีกำลังแรงทำให้พื้นที่ดังกล่าวนะคะ
ได้รับผลกระทบจากฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีลมพายุพัดแรงด้วยนะคะ

พื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็จะกระจายไปโดยรอบเลยนะคะ
โดยเฉพาะภาคอีสานทางแถบที่ติดกับเวียดนามนะคะ
ส่วนภาคใต้ก็ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ

ทำให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออก
ก็ยังคงได้รับผลกระทบจากฝนฟ้าขนอง
ส่วนคลื่นนั้นก็มีโอกาสสูงมากถึงสามเมตร

ภาพรวมวันนี้ค่ะฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
บริเวณภาคเหนือถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคอีสานเองก็ตกหนักไม่แพ้กัน
บริเวณแถบขอบของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนไล่จนมาถึงตอนล่าง
แถบศรีสะเกดอุบลราชธานีเลยนะคะ

ส่วนภาคกลางบริเวณที่ลาบรุ่มนะคะ
อยู่ตอนกลางของประเทศก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน

แต่ว่าโซนที่อยู่แถบทางด้านตะวันตก
ก็จะเจอฝนฟ้าขนองที่มีอิทธิพล
มาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

จันทบุรีและตราดเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบหนักหน่อยนะคะ
ส่วนคลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
ดูแล้วถ้าเปรียบเทียบกับภาคอื่นดูฝนตกน้อยนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีฝนตกกระจายทั่วทั้งวัน
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
แถบระนองและพังงาค่ะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณ
ฝนฟ้าขนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
กรุงก็ชุ่มฉ่ำกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ

เพราะช่วงนี้ก็มีประกาศเตือนกันอย่างต่อเนื่อง
ชาวเรือก็งดเดินเรือกันต่อไปอีกทั้งสัปดาห์
ส่วนพื้นที่อื่นนะคะก็เฝ้าระวังกันด้วย

ในสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ที่มีกีบเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นฉันตามหาเจ้าทุยกันต่อก่อนนะคะ
กลัวเข็มแน่เลยสวัสดีค่ะ